แหล่งมรดกโลกของซีเรียนะครับ
รัฐบาลยึดคืนมาได้จากกลุ่มไอซิส
ที่ใครได้เห็นก็แทบจะใจสลายนะครับ

ซีเรียนั้นถือว่าเป็นชุมทางของอรยธรรม

มีโบราณวัตถุอายุ สี่ถึงห้าพัน ปีจำนวนมาก

ด้วยชีวิตให้พ้นจากมือของกลุ่มไอซิส

แต่พวกเขาสามารถที่จะขนย้ายวัตถุโบราณเท่าที่สามารถขนได้

เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปครับ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติซีเรีย

แต่ตู้จัดแสดงตอนนี้ว่างเปล่า
เนื่องจากมีการขนย้ายวัตถุโบราณ

หลังจากเกิดสงครามกลางเมืองมา ห้า ปี
حالي يعني.

การที่ต้องย้ายเพราะกลัวสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเป็นยุทธศาสตร์ในการรักษาสมบัติ

ที่ได้รับการอบรมจากยูเนสโก
ในการเก็บรักษาโบราณวัตถุและจัดหมวดหมู่
และพวกเขาก็ได้นำมาใช้ในงานสำคัญ
ในการขนย้ายโบราณวัตถุกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้น
เพื่อหนีการคุกคามของกลุ่มไอซิส
ยารูปเล่าว่าในวันที่ สอง สิงหาคม สองพัน
ได้มีการย้ายโบราณวัตถุสำคัญ หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้น

ตอนนั้นไอซิสเริ่มขยายอิทธิพลมาทางตะวันออก

เราได้เห็นการขโมยและทำลายโบราณวัตถุนั่น
ทำให้เราต้องปกป้องสมบัติชาติที่เราดูแล
แต่การขนย้ายไม่ใช่เรื่องง่าย
ยารูปเล่าต่อว่าสถานการณ์ตอนนั้นแย่มาก

แต่เราก็ได้รวบรวมของทั้งหมดเก็บใส่กล่องจัดหมวดหมู่

และมีกองกำลังคุ้มกันไปยังสนามบิน
ซึ่งการขนย้ายสำเร็จได้ด้วยดี
โบราณวัตถุที่ขนย้ายหาค่าไม่ได้มีอายุ สี่ถึงห้าพัน ปี
ในช่วงเวลาสองปีนักโบราณคดีและเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนัก
ในการขนย้ายวัตถุโบราณจากพิพิธภัณฑ์ สามสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ

ซึ่งคาดว่าได้มีการขนย้ายแล้วกว่า สามแสน ชิ้น

อธิบดีกรมศิลปากรของซีเรียบอกว่า
สถานที่เก็บโบราณวัตถุถูกเก็บไว้เป็นความลับ

เพื่อรักษาสมบัติที่ล้ำค่าของซีเรีย
มามูลบอกว่านักโบราณคดี
มีผู้ที่ต้องพลีชีพมากกว่า สิบห้า คน
มีหลายร้อยคนที่ต้องสูญเสียบ้านและสมาชิกครอบครัว
แต่พวกเขาก็ไม่ยอมหยุดปฏิบัติหน้าที่

และเราก็ติดต่อพวกเขาที่กำลังหาทางปกป้องโบราณวัตถุ
สมกับการพลีชีพของคนหลายคน
สำหรับนักโบราณคดีซีเรียแล้ว

ถึงจะมีความเป็นไปได้น้อยก็ตาม
พิพิธภัณฑ์ในเขตปกครองของรัฐบาล
ก็มีการเคลื่อนย้ายวัตถุโบราณเช่นกัน

นักโบราณคดีที่กำลังจัดแยกหมวดหมู่ของ
จากพิพิธภัณฑ์ดาราทางใต้ของประเทศ
จีฮัทบอกว่าตอนนี้เขาทำเอกสารโบราณวัตถุจากดาร่า
มีการบันทึกถ่ายภาพกำหนดหมายเลขลำดับ

แม้ได้มีการขนย้ายโบราณวัตถุออกมามากแล้ว
แต่ก็ยังมีหลายชิ้นที่ใหญ่เกินกว่าจะขนย้าย
ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ประตูโบราณ
จิตกรรมฝาผนังที่ตกไปอยู่ในมือของไอซิส
และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมบัติมีค่า

แต่มันคือของที่มีคุณค่าทางอรยธรรมของคนทั้งโลกเหล่านั้น